โซเชียลร้อนระอุกับทริปน้ำไม่อาบนะฮะของกลุ่มรถจักรยานยนต์แต่งซิ่ง
เขาจะไปไหว้พระกันที่นู่นนะฮะภูทับเบิกที่เพชรบูรณ
แต่ด้วยความที่แต่งซิ่งมาก็ผิดกฎหมายก็เลยโดนตำรวจเขาจับ
สุดท้ายมีคลิปออกมาแบบนี้โอ้โหโต้เถียงกันดุเดือดมากครับ

ประเทศนี้ถึงไม่เจริญไงพี่ผมบอกให้ เขาทำความดีทั้งนั้นเลยใครมาทำความเลวบ้างวะ คนมีสีกันเลย เลว คุยคุยดีๆก็ไม่คุยผมงงมากเลยพี่ผมแค่จะ แค่จะ โจรกี่คนน่ะ ตำรวจกี่คนไอ้ ผมแทบจะกราบตีนพี่แล้ว
โอ้โหนี่มันทริปน้ำไม่อาบหรือว่าทริปหัวร้อนคะเนี่ย
อ่าเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าที่มาที่ไปเป็นอย่างไร
คือคลิปนี้นะคุณผู้ชมมันเกิดขึ้นหลังจากที่ตำรวจสพนไผ่
เพชรบูรณ์ไปจับกลุ่มกลุ่มรถจักรยานยนต์ขีดเส้นใต้บรรทัดนี้ว่าแต่งซิ่ง
แล้วมากันเป็นกลุ่มเป็นแก๊งหลายสิบคัน

มาในทริปน้ำไม่อาบนะฮะทำให้คือคนในกลุ่มเขาไม่พอใจ
ก็ลงมาเอะอะโวยวายตั้งคำถามนี่มาทำความดีนะเนี่ย
ไม่มีใครทำอะไรไม่ดีเลยรวมตัวมาทำบุญกันทำไมต้องมาอะไรแบบนี้
ประเทศถึงไม่พัฒนาเขาก็พังภูตามที่คุณผู้ชมได้ยินกันไป
แต่ย้อนกลับแบบนี้ก่อนหลายเดือนก่อนคุณผู้ชมนะฮะ
มีเขาบอกว่ามีการจัดทริปแบบนี้มาแล้วนะฮะ
ก็ให้มีการประกาศว่านัดหมายการเตรียมตัวทำกิจกรรม
เรื่องของการบริจาคเงินไปเที่ยวภูทับเบิกเขาค้อเพชรบูรณ์ระหว่าง สิบสองถึงสิบสาม
พฤศจิกายนนี้พร้อมยืนยันว่าจะเป็นผู้รับผิดชอบทั้งหมด
ลูกพี่ใหญ่เขาเป็นคนโพสต์เอาไว้แบบนี้นะฮะ
ตำรวจเขาทราบข่าวล่วงหน้าไงเพราะว่ามีการอัดคลิปนี้ลงโซเชียล
ป้องกันสิ่งที่มันอาจจะเกิดขึ้นจุดตรวจตามเส้นทางทั้งหมดหกจุด
ด้วยกันทั้งเส้นทางหลักเส้นทางรองนะฮะตั้งแต่เช้าเลยวันที่สิบสองกลุ่มนี้
ขี่รถกันมาเยอะแยะเป็นพันคันนะครับจนทำให้รถติดนะฮะ
คุณผู้ชมการจราจรบนถนนทางหลวงหมายเลขยี่สิบเอ็ดรถติดเพราะว่ามอเตอร์ไซค์เป็นพันๆคันแล้วมีเหตุการณ์เรื่องของการไปเฉี่ยวชนกับรถของชาวบ้านเขาด้วยนะก็มีคลิปรถจักรยานยนต์ในกลุ่มนี้ แข่งกันด้วย ก็เลยเป็นภาพนี้ไปดูฮะ
เขามีการตั้งด่านอยู่แล้วเพราะว่าอันนี้เป็นการแข่งกันในทางหลวงมันก็ผิดอยู่แล้วในเรื่องของกฎหมายทางด้านของพลตำรวจตรี
ชบูรณ์สั่งการแล้วตรวจสอบแล้วติดตามคนที่ไปแข่งรถเนี่ยมา
ดำเนินคดีต่อนะฮะส่วนการจับกลุ่มผู้กระทำผิดทั้งหมดที่เห็นในคลิป
แรกเมื่อสักครู่เนี่ยเป็นการทำผิดเรื่องของพรบจราจรทางบกทั้งหมดเนี่ย
ห้าสิบเจ็ด ราย ความผิดตามพรบรถยนต์ สองร้อย
เก้าสิบห้ารายเรื่องของการดัดแปลงรถเป็นรถจักรยานยนต์ซิ่งมันไม่ถูกต้องตามกฎหมาย
จำแนกข้อหาต่างก็โดนกันไปหลายข้อหาเหมือนกัน
มากที่สุดคือเรื่องของการขับรถโดยไม่ได้รับอนุญาตถึงหนึ่งร้อยสามสิบห้าราย
คุณผู้ชมดูข้อหาตามที่ปรากฏบนหน้าจอไม่มีการชำระภาษีบ้างฝ่าฝืนป้ายจราจรย้อนสอนดัดแปลงรถมากมาย
อันนี้ก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่าทำไมต้องโดนจับนะครับ
ท่านผู้การเพชรบูรณ์บอกว่าเดี๋ยววันนี้นะฮะซึ่งเป็นทริปของกลุ่มนี้จะเดินทางกลับ
เดี๋ยวก็จะตั้งด่านอีกนะฮะให้มากกว่าเดิมอีก
เพราะรู้แล้วเดี๋ยวจะใช้เส้นทางลัดทุ่งไปเพื่อหนีด่านของตำรวจ
โดยสั่งการว่าถ้าเกิดว่าพบการกระทำความผิดก็ต้องดำเนินการตามกฎหมาย

การรวมตัวกันทำความดีเราก็สนับสนุนแต่อยากให้ปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัด
เพื่อไม่ให้เดือบร้อนผู้อื่นและดูแลยานพานะของตนเองให้มีเอกสารครบถ้วนถูกต้อง
อย่าโกรธอย่างอนเจ้าหน้าที่กันเลยนะครับ
ถ้าท่านทำถูกเราก็โวยพรอนุโมทนาแต่ถ้าไม่ถูกเราต้องดำเนินการตามกฎหมาย
อย่างเคร่งคัดเช่นกันห่วงใยทุกชีวิตเป็นมิตรทุกเส้นทางทำทุกอย่างด้วยสำนึก
เพราะเราคือตำรวจทางหลวงนะฮะอีกโพสต์หนึ่งตำรวจทางหลวงโพสต์เอาไว้
ทิปน้ำไม่อาบแบบนี้ไม่เอาแล้วนะครับอาบน้ำแล้วนอนเลยนะครับดึกแล้วหยิกแกมหยอก
ทุกอย่างมันมีเหตุผลที่มาที่ไปย้ำแบบนี้แต่เราก็ให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่าย
ถ้าคุณไม่ได้ทำผิดกฎหมายตำรวจก็คงไม่ได้ไปจับกลุ่มอะไร
แต่เขาจำแนกมาแล้วว่ามีข้อหาอะไรบ้างก็ว่าไปตามกระบวนการของกฎหมาย